ช่วงนี้มาดูความคืบหน้าเกี่ยวกับการรวบรวมพยานหลักฐาน
ถึงอุบัติเหตุที่โค้งมะกรูดหวานอำเภอวังน้ำเขียวจังหวัดนครราชศรีมา
เป็นอุบัติเหตุซึ่งเกิดขึ้นกับรถทัวร์สองชั้น
จนทำให้มีผู้เสียชีวิตถึงสิบแปดคนด้วยกันนะคะ
เมื่อวานนี้ค่ะรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติลงพื้นที่ตรวจสอบจุดเกิดเหตุเลยนะคะ
โดยบอกว่าให้เจ้าหน้าที่เร่งรวบรวมพยานหลักฐานค่ะ
บ่ายวันนี้พลตำรวจเอกศีวรารังสิพรามนกุลรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพร้อมคณะ
ลงพื้นที่ไปตรวจสอบพื้นที่จุดเกิดเหตุและกำชับให้ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง
เร่งหาหลักฐานเพื่อสรุปคดีให้เร็วที่สุด
ภายในวันศุกร์นี้นะคะต้องสรุปผลและส่งรายงาน
จากนั้นได้ฝากให้แขวงการทางเร่งประชาสัมพันธ์
พร้อมกับติดป้ายแจ้งเตือนให้ผู้ใช้รถใช้ถนนเพิ่มความระมัดระวังที่จุดนี้เป็นพิเศษ
กองพิสูจน์หลักฐานสามนครราชศรีมาประสานขอทีมช่างจากอู่เชิดชัย
นครราชศรีมาเนี่ยนะคะมาช่วยวิเคราะห์หาข้อมูลเพิ่มเติมจากรถคันที่เกิดเหตุ
ขณะที่แขวงการทางรับเรื่องมาเหมือนกัน
เร่งติดตั้งไฟส่องสว่างลงทางลงของเขานี้นะคะก็คือโค้งมะกรูดหวานติดเพิ่มไปแล้วเจ็ดต้น
และทางขึ้นติดไฟส่องสว่างอีกสิบสามต้นรวมทั้งหมดจุดนี้โค้งนี้โค้งเดียวนะคะ
เพิ่มมาแล้ว ยี่สิบ ต้น และเพิ่มป้ายเตือนทางลงเขาลาดชันโปรดใช้ความระวัง ครับ
และป้ายเตือนความเร็วรวมถึงป้ายลูกศรซึ่งทั้งหมดจะแล้วเสร็จ
เทศกาลสงครานที่จะมาถึงแน่นอนเพื่อความปลอดภัยของผู้ใช้รถใช้ถนนที่จะผ่านจุดนี้นะคะ
เจ้าหน้าที่จากบริษัทอาคเนประกันภัยค่ะเป็นเรื่องของการเยียวยานะคะ
ได้เข้ามาพูดคุยเจรจากับเจ้าของร้านค้าข้างทางห้าราย
ที่ถูกรถทัวร์คันดังกล่าวพุ่งชนจนได้รับความเสียหาย
พร้อมทั้งได้ประเมินค่าชดเชยแบบเหมาจ่ายค่ะเป็นค่าตัวร้านและสิ่งของ
โดยจะจ่ายเงินให้รายละตั้งแต่ เจ็ดพัน บาทไล่ไปจนถึง สี่หมื่นห้าพัน บาท
ภายในไม่เกินวันศุกร์นี้นะคะสามสิบมีนาคมนี้
ซึ่งเจ้าของร้านต่างก็บอกว่าพอใจกับเงินที่ทางบริษัทอาคเนชดใช้ให้
และหลังจากที่ทางการได้กู้ซากรถแล้วก็จะนำเงินที่ได้มาสร้างร้านค้า
และซื้อข้าวของขายเหมือนเดิมค่ะ